ไปดูเรื่องของการท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง
ผมพาไปเที่ยวที่จังหวัดพิศนุโลก
บอกตรงนะอยู่พิศนุโลกมาก็หลายปี
แต่ว่าไม่เคยรู้เลยว่าที่นั่นเขามีปีนเขาเอาใจสายอันเวนเจอร์
ของจริงคือการเดินไต่เขาเนี่ยอันนี้เคยเห็น
แต่ปีนเขาจริงเนี่ยเฮ้ยอันนี้เพิ่งรู้เหมือนกัน

สำหรับที่นี่ไปกันดูนะครับ
ที่บ้านมุงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลกครับ
เขาบอกว่าที่นี่เขาได้ชื่อเลยนะ
ว่าเป็นกุ้ยลินเมืองไทย
คือมันจะมีเขาสูงคล้ายกับกุ้ยลินที่เมืองจีน
อารมณ์นี่ก็คือเหมือนเขาเหลียงซาน

เออเหมือนดูไซอิ๋วมา

ไม่เห็นบอกว่าใจอิ๋วจะแบบว่าบิน

ถ้าพูดถึงเขาเหลียงซานต้องพูดถึงหนังจีนเรื่อง

กับตรงฟางปุ๊ป้ายบุรพาไร้ภาย

บางคนน่ะนึกทันแต่บางคนนึกไม่ทัน

คือจะบอกว่ามันเป็นที่ที่เหมือนต่างประเทศเหมือนเมืองจีน

แล้วก็การไปที่นี่เขาจะมีผู้เชี่ยวชาญ

ที่นั่นเนี่ยเขาจะพาเราไปเที่ยว

คือเป็นกลุ่มที่เขารวมตัวกัน
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในชุมชน

อย่างที่บอกเขาคือพรานป่าที่
มักจะเดินขึ้นเขาที่นี่เพื่อไปเก็บของป่า

ก็คือตะลุยหินปีนเขา

ก็ไปถามคุณพี่คนนี้ก็คือพี่สุกิต

เขาเป็นประธานกลุ่มผู้พิชิตเขากังหันลม

เมื่อก่อนเนี่ยชาวบ้านที่นี่นะ

พรานหาของป่าที่บริเวณเขากังหันลม

ตอนนี้เข้ามารวมตัวกันเพื่อพานักท่องเที่ยวขึ้นไปปีนเขาแบบนี้ แล้วการที่เขามารวมตัวกันแบบนี้เขาก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองได้อีกด้วยอีกทางหนึ่งแล้วก็ยังเป็นการส่งเสริมประชาสัมพันธ์ให้ใครที่ชื่นชอบท่องเที่ยวค่ะ
ป่ามาเที่ยวกับพวกเขาแล้วก็ร่วมกันอนุรักษ์ป่าไปในตัวด้วยนะครับ

ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่ผ่านมา
ถือว่ากระแสการตอบรับดีมาก

จริงจังให้นักท่องเที่ยวได้ไปเที่ยวกัน

เพิ่งจะรู้ว่าเขามีเขาหินปูนแบบนี้

ในการที่จะเดินทางไปนะครับ

ต้องเดินผ่านป่าเขา

เมตรคุณห้าร้อยเมตรทางตรง

แล้วหินแต่ละก้อนมันมีความแข็งแรงมากบางช่วงก็สูงชัน
บางช่วงก็ต้องปีนโดยใช้เชือก
แล้วก็ต้องเลาะโขดหินขึ้นไป

แล้วที่สำคัญที่คุณต้องเอาไปด้วยเลยนะ

คือ นั่นก็คือ

นี่ไงที่ห้อยอยู่เนี่ยหลวงปู่เข็ม
ทำไมคะ หลวงปู่เข็มตอนนี้จะเป็นภาระนะถ้าคุณเดินป่า จะช่วยยังไงได้
พูดเล่นไม่ได้เอาไป

เอาถุงมือไปเพราะเวลาคุณปีนป่ายขึ้นไป

ได้แผลกลับบ้านกันเป็นแถวเลยนะถ้าไม่ใส่เข้าไป
ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปแล้วก็มีเชือกเป็นสลิงดึงอยู่ด้านหลัง
เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
แล้วเขาถามกันสิใครที่สนใจว่าถ้าจะไปแล้วแพงไหม
คิดค่าหัวเท่าไหร่ ไม่แพงเท่าไหร่นะครับกับการท่องเที่ยว อยากรู้
Adventure ที่จัดหนักจัดเต็มแบบนี้

แล้วเขาจำกัดคนนะคือไปรอบหนึ่งไม่เกินยี่สิบท่าน
วันหนึ่งเขาให้แค่สองรอบคือรอบเช้ากับรอบบ่าย
คุณเลือกเอาแล้วกันว่าคุณถนัดรอบไหน
รอบกลางคืนอย่าไปเดี๋ยวหลง นี่แต่พอไปแล้วมันคุ้มนะน้องใบตอง สวยมากเลยอะ
คุณชิสา ขึ้นไป ยืนอยู่บนยอดแล้วคุณดูวิว เออเนี่ย ดูสิครับ เนี่ยเห็นไหม ใช่ ค่ะ โอ้โฮ โอ้โ ฮ
แล้วคุณก็จะมองเห็นแบบบรรยากาศด้านล่างที่เป็นแบบว่าทุ่งหน้าทุ่งนาทุ่ง ทุ่งนาทุ่งหญ้าเขียวขจี ทุ่งนา เออ
ผมย้ำอีกทีแล้วกันนะครับถ้าอยากจะไปท้าทายแล้วก็ลองไปประชนภัยแบบนี้
กับการปีนเขาหินปูนที่บ้านมุงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลก
ลองโทรไปสอบถามกันก่อนนะหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์
หนึ่ง ห้า ห้า สอง แปด ห้า เก้า ห้า หรือว่าไปดูรายละเอียดเป็นเบื้องต้นเอาไว้ก่อนในเพจผู้พิชิตเขากังหันลม
แล้วคุณจะเจอภาพเจอข้อมูลเยอะแยะมากมาย
แล้วถามตัวเองว่าเราพร้อมไหมกับการประจนภัยการท่องเที่ยวแบบนี้
เพื่อเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับชีวิต
จริงมันต้องมีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจนะ
ในการที่จะไปต่อสู้กับสภาวะอากาศต่อเรื่องของการปีนป่ายต่าง
ดูเหมือนว่าน้องใบตองจะพร้อมมากในการลงทะเบียนติดต่อไปที่ทางเฟซบุ๊คใช่ไหม
ไม่ใช่ผมว่าลงทะเบียนซื้อของในอินเตอร์เน็ต
ไม่ใช่ดิฉันเข้าไปดูเข้าไปดูในเพจพิชิตยอดเขากังหันลมที่บ้านมุงอยู่

คุณผู้ชมเขาจะมีเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็มีโปรโมชั่นมีแพ็คเกจ
อย่างที่คุณชนะบอกแล้วก็มีภาพวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมาก

สำหรับใครที่จะไปท่องเที่ยวแบบแอดเวนเจอร์แบบนี้
อาจจะต้องเตรียมความพร้อมของร่างกาย

ใช่ค่ะเตรียมความพร้อมของมือของนิ้ว
เพราะว่าเราจะต้องมีการปีนภูเขาหินปูน
ต้องเตรียมฟิตร่างกายให้พร้อม
อาจจะต้องเป็นคนที่ ถนัดกับการท่องเที่ยวแนวนี้
แต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุหรืออะไรต่าง
อาจจะต้องไปท่องเที่ยวที่มันไม่ต้องลำบากค่ะ

อันนี้เหมาะกับวัยรุ่นสายชิลสายเที่ยวสายลุย

จ้าแม่ผอมบาง
จริงต้องบอกว่าสลิงมันรับน้ำหนักได้เยอะนะ

อันนี้เตรียมความพร้อมของตัวเองสำคัญที่สุดนะฝากเตือนด้วยนะจ๊ะ